สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วที่ฆ่าโหดผู้ชายคนหนึ่งแล้วฝังดินที่จังหวัดสงขลา
จำได้ไหมครับเมื่อวานนะที่เรานำเสนอไปวันนี้ตำรวจ
หนีแหกด่านไปครับ ไปพบว่านะฮะคนเหล่านี้เนี่ยหลบ
เข้าเมืองผิดกฎหมายแหละพยายามหาหลักฐานอยู่เชื่อมโยงนะฮะ
ว่ามีส่วนก่อเหตุนี้หรือเปล่า กรณีที่นายหมัดดนบินสันอายุ สี่สิบ ปีครับ
ลูกจ้างบริษัทรับเหมาของการไฟฟ้าอำเภอนาม่อมถูกฆ่าฝังดิน
มัดมือมัดเท้าทุบหัวฝังในป่าบ้านคลองปอมตะบนบ้านพรุ
อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเจ้าหน้าที่พุ่งเป้าไปที่แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับ
สันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยคงจะไปเจอที่หลบซ่อนอยู่ในป่านะครับ
แล้วกลัวจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก็เลยฆ่าคุณหมัดดนปิดปากซะหรือเปล่า
ตำรวจนะครับระดมชุดสืบสวนหาเบาะแสของคนร้ายกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
สกัดจับรถกระบะมิซูบิชิทะเบียนสงขลานะครับ
กด่านฮะแล้วก็เสียหลักชนต้นไม้ริมถนนที่หมู่บ้านคลองปอมน่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพมาเจ็ดกิโลเมตรเองนี่ตรงนี้ตรงนี้ที่ชนตกลงมา
รถคันดังกล่าวไปรับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าครับ
ตำรวจคุมตัวคนขับรถเป็นคนไทยได้สองคนนะ
แล้วก็แรงงานชาวเมียนมาสิบเก้าคนเอาไปสอบสวน
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการฆ่าฝังดินหรือไม่

ขณะที่ชุดสืบสวนนะครับไปเก็บหลักฐานที่จุดพบศพอีกครั้งหนึ่ง
ไปพบแรงงานชาวเมียนมาหนึ่งคนเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน

ผู้ชายคนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับแรงงานที่ถูกจับเมื่อคืนนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะแต่วิ่งหนีออกมาได้
ขณะเดียวกันตำรวจประสานนักประดาน้ำค้นหาหลักฐานในสระน้ำที่คนร้ายเนี่ย
นำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปทิ้ง
คือจะไปหาวัตถุพยานนะครับมีไหมนะฮะโทรศัพท์มือถือของผู้ตายอะไรแบบนี้
นอกจากนี้ยังไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางในพื้นที่หารถต้องสงสัยครับ
ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยหน้าบ้านนี่ฮะนี่ฮะนี่นี่นี่นี่คือคุณหมัดดนนะครับก่อนที่จะเสียชีวิต
พบว่าผู้ตายในขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปหาปลาเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร
สอบสวนพยานแวดล้อมให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุพบชาวเมียนมาเจ็ดคนที่จุดฝังศพ
ทำให้ประเด็นการฆ่าพุ่งเป้าไปที่แรงงานหลบหนีเข้าเมืองพวกนี้แหละครับมีน้ำหนักมากที่สุด
ด้านนายวินัยตนยะเหลนนะครับกำนันตะบนบ้านพรุเล่าบอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านภาวะสิกลัวสิเพราะส่วนใหญ่เนี่ยกรีดยางตอนกลางคืนไง
กรีดยางตอนกลางคืนส่วนผู้ก่อเหตุไม่น่าจะมีคนในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องครับ
พอเกิดขึ้นมาชาวบ้านก็ภาวะเยอะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพในเรื่องการกรีดยางพาราทั้งนั้น
จะใช้ช่วงเวลากรีดยางจะเป็นเวลาช่วงกลางคืนนะเพราะฉะนั้นมันมันผวาเยอะเพราะว่าความความสูญเสียของ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็คนในหมู่บ้านภาวะเยอะเรื่องนี้นะภาวะเยอะจริงเลย
นางยาหีมละนะครับแม่ของผู้ตายบอกว่าเสียใจที่ลูกต้องมาตายแบบนี้นี่ท่านนี้ฮะ
เจอหน้าลูกชายครั้งสุดท้ายลูกก็บอกว่าจะออกไปหาผักหาปลานะครับเหมือนทุกวันนั่นแหละ
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้แสดงว่าแรงงานหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยมันเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
นี่ครับ ชาวบ้านไปลาดตะเวนในป่าไปเจออีกครับ
แรงงานชาวเมียนมาทั้งชายหญิงสี่สิบคน ค่ะ
คนได้ที่นั่งอยู่เนี่ยเรียงอยู่เนี่ย
ไปเจอห่างจากแคมป์นะครับห่างออกไปจากจุดพบศพหกกิโลเมตร
จึงประสานตำรวจให้นำตัวไปสอบสวน
คาดว่าถูกเอามาพักไว้ตั้งแต่เกิดเหตุนั่นแหละ
เนื่องจากในหน้าเนี่ยไม่มารับใช่ไหมแล้วไปไหนไม่ได้ไง
ก็อยู่กลางป่าหิวโซกันอยู่ที่นี่
นี่แหละครับความคืบหน้าของคดีนี้ฮะ ค่ะ